ท้ายก่อนถึงวันลงประชามติยังคงมีเหตุป่วนเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะที่สงขรามีการแขวนป้ายที่มีการกระบาดสีแดงทับคำว่ารัฐธรรมนูญด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดสงขราเข้าไปตรวจสอบ
หลังพบป้ายผ้าเขียนข้อความว่ารัฐธรรมนูญไทยแล้วก็มีกากบาทสีแดงทับแบบนี้แหละครับ
โดยถูกแขวนไว้ สอง จุดในพื้นที่อำเภอสบาย้อย คือที่บริเวณกำแพงโรงเรียนบ้านล่องควรหมู่ หก ตำบลคูหา
แล้วก็ภายในหมู่บ้านมูยงหมู่ที่สี่ตำบลสบาย้อยครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นการก่อกวนของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดี โดยเจ้าหน้าที่ได้ปลดป้ายผ้าลงมาพร้อมกับเร่งตรวจสอบเพื่อหาผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนทางเหนือครับที่จังหวัดเชียงใหม่พบมีการฉีกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติที่บริเวณศาลากลางบ้านนะครับหมู่สิบสี่ตำบลแม่ก๊าอำเภอสันป่าตองครับ
จากการไปสอบสวนนายธนูแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านก็ให้การบอกว่าได้ติดบัญชีรายชื่อไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้าน
ก่อนจะพบว่าบัญชีบรายชื่อถูกฉีกหายไปทั้งหมดเมื่อคืนนี้ครับโดยไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใคร
เมืองต้นก็แจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
ด้านนายคมกริตตรีธัญพงศ์นายอำเภอสรรปะตองก็กำชับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันสอดส่องดูแลบัญชีรายชื่อของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
เพื่อป้องกันคนร้ายเข้าไปขโมยหรือว่าทำลายครับ
และในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะมอบให้กับตำรวจสืบสวนติดตามคนร้ายที่ขโมยนำมาดำเนินคดีต่อไปครับ
และทางภาคอีสานนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีทางด้านของกลุ่มครูคอนำโดยนายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชติ
เพื่อออกแจกจ่ายทำความเข้าใจแล้วก็เชิญชวนชาวบ้านกว่า สองร้อย ครอบครัว ไปลงเสียงประชามติครับ
ชำราบนั้นมีหน่วยลงคะแนน สิบสอง หน่วยครับมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งสิ้น หกพันห้าร้อยสามสิบเก้า คน
แล้วก็จากการสอบถามชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าจะออกไปใช้สิทธิ์
เพราะคิดว่าการมีรัฐธรรมนูลนั้นเป็นเรื่องสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ
ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปได้ในอนาคต